สู้ตำรวจสุดพลังครับคุณผู้ชมแต่สุดท้าย
ตำรวจใช้ไม้สยบคนคลั่งค้ำเอาไว้ก่อนแล้วยิงปืนช็อตไฟฟ้าครับ
สามารถคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้ครับตำรวจสภสวนพริกไทยที่ปฐุมธานี
บุกเข้าไปควบคุมตัวนายอวยชัยหรือว่าในเล่อายุ สี่สิบ ปี
เป็นคนคลั่งที่ก่อเหตุใช้อีโต้ฟันหัวเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเนี่ยอาการปางตายนะฮะ
โดนฟันเข้าที่หัวและมือข้างซ้ายคนเจ็บคือนายสมศักดิ์อายุสี่สิบแปดปี
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้ หลังจากก่อเหตุครับตัวในเล่เนี่ย
ซ่อนตัวอยู่ในห้องของตัวเองตำรวจเกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัว
เขาไม่ยอมครับ สิ่งที่ตำรวจทำตัดสินใจคือทุบกระจกจากหน้าต่าง ค่ะ
แล้วใช้ปืนกระสุนยางเนี่ยนะฮะ คือยิงไป เปิดทางก่อนครับ
หลังจากนั้นไปพร้อมกับโล่กำบังไม้สยบคนคลั่งปืนช็อตไฟฟ้า
ทำตามยุทธวิธีครับต้องมีความระมัดระวังอย่างมาก
เพราะว่าในเล่ถือมีดอิโต้ในมือตลอดเวลา
มิ้นและคุณผู้ชมเชื่อไหมครับกว่าจะคุมตัวได้
ควบคุมสถานการณ์ได้ในพื้นที่ตรงนี้หนึ่งชั่วโมงกว่าครับ
โอ้โห ชั่วโมงกว่านะฮะแค่คุยนี่ก็ชั่วโมงแล้วแต่ไม่เป็นผล
ที่เหลือก็เป็นวินาทีการควบคุมคนก่อเหตุให้ได้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ็ดโมงเสร็จครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี นอกจากเพื่อนของในเล่ที่เขาเอามีดไปฟันหัวแล้วเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นตำรวจครับ
ตำรวจตรีนัทพลชัยดุษฎีบัณฑิตเป็นสายตรวจสภ.สวนพริกไทย
เจ็บเล็กน้อยบริเวณนิ้วมือครับก็คาดว่าน่าจะเป็นนาทีชุลมุนนั่นแหละครับ
ล่าสุดคุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
จุดนั้นที่ตำรวจไปควบคุมตัวในเล่เนี่ยเปิดเป็นร้านขายของด้วยครับ
นี่นะฮะก็เหมือนเป็นทั้งบ้านแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของ
คนในชุมชนก็จะมาซื้อของกันเยอะครับ เจอกองเลือดและข้าวของที่ในเล่เนี่ยทุบจนพังเสียหาย
แม่ของในเล่ก็คือแม่ผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกฉันเสพยาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
เคยพาไปบำบัดไม่ดีขึ้นปกติลูกเนี่ยจะวิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แต่ช่วงนี้ไม่ทำการทำงานเลย หนึ่งเดือนที่ผ่านมาอาการลูกของแม่หนักขึ้นครับ
สัปดาห์ที่แล้วลูกเนี่ยถือมีดวนรอบบ้านแม่ก็เตือนแม่ก็บอก
อย่าถือมีดแบบนี้ลูกค้าเขากลัวเพราะว่าเปิดเป็นร้านขายของด้วยไงฮะ
ลูกไม่ฟังจนกระทั่งล่าสุดวันนี้มาเกิดเรื่องจนได้
แม่บอกเลยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีลูกเอาให้นานที่สุด
ถ้าปล่อยออกมาเร็วเนี่ยกลัวว่าลูกจะมาฆ่าแม่แม่กลัวเลยฮะ
แม่บอกว่ายังไงนะอยากให้ตำรวจจับไปแบบไม่ต้องปล่อยตัวออกมาเลย
มีช่องทางให้เอาแบบนั้นเลยปล่อยมาไม่ได้สิเพราะมันมันไม่หายอะ
เดี๋ยวมันก็ไปอารวาสไปฆ่าเขาอีก
กลัวจะไปอารวาสแล้วไปฆ่าคนอื่นแล้วกลัวจะฆ่าแม่ด้วยครับ
เพราะว่าตกเป็นธาตุยาเสพติดอันนี้แม่เล่า
อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งคนเจ็บพี่สาวคนเจ็บเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
ร้องไห้จะเป็นลมครับแล้วบอกว่าทำไมทำไม
ทำไมน้องของฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้

พี่สาวคนเจ็บเองก็เคยโดนเอามีดจี้คอมาแล้วด้วยนะฮะ
และเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าน้องจะเดินมาซื้อของ
ฉันก็บอกน้องแล้วเตือนแล้วห้ามแล้วบอกว่าอย่าไปเลย
พอไปถึงปั๊บ ในเล่เดินออกมา

มันมีภาพที่ขออนุญาตไม่นำเสนอก็แล้วกัน

รุนแรงมากวงจรปิด
วินาทีที่ลูกค้ามาถึงร้านปั๊บเนี่ย
ในเล่เปิดประตูมาแล้วฟันไม่ยั้งเลยฮะ

การใช้ความรุนแรงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะฮะ
คนในบ้านพยายามจะห้ามพยายามจะหยุด
แต่ว่าในเล่ไม่หยุดฮะฟันรัวเลยอะ
พี่สาวบอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้แล้วมันเจ็บปวดแทน

และอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก่อนหน้านี้แฉพฤติกรรมในเล่

เคยมาต่อยน้องของพี่มาแล้วด้วยนะ
เคยเอาฉี่ไปสาดใส่ชาวบ้านแล้วด้วยนะ
เคยเอามีดมาจี้คอเจ๊ด้วยนะ

น้องเจ๊ไม่ได้มีปัญหากับในเล่มาก่อน

เป็นไปได้คือไม่ต้องปล่อยมาเลยดีที่สุดค่ะ

คือไม่อันตรายที่บ้านเนี่ยอันตรายที่สุด

แม่พี่น้องเขาก็กลัวกัน

เพราะว่าในเล่มีอาการเมายาค้างอยู่ฮะ

แจ้งข้อหานี้ก่อนและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
บางคนบอกอ้าวข้อหาเบาไปหรือเปล่าคุณตำรวจ
ใจเย็นครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์ก่อน
ถ้าอาการสาหัสอาจจะแจ้งข้อหาหนักกว่าเดิมนะฮะ
อาจจะเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอดูใบรับรองแพทย์
ผลการตรวจร่างกาย ตำรวจบอกเพิ่มเติมครับจริงๆวันนี้เนี่ย
คุณบอมเดินทางไปที่สพสวนพริกไทยที่ปฐุมธานีนะฮะ
ไปเจอสารวัตรสอบสวนที่โรงพักบอกว่า ตำรวจเองพยายามจะสอบปากคำเขาแล้วอะ
ตัวผู้ก่อเหตุแต่เมายาพูดจาไม่รู้เรื่องไม่ได้ใจความอะไรเลยครับ
นี่บรรยากาศที่โรงพักตอนคุมตัวมา
ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ